ปิดท้ายช่วงนี้นะคะด้วยเพลงที่อยู่ก็โด่งดังเป็นพลุแตก
หันไปทางไหนตอนนี้ก็ได้ยินเพลงนี้

ไม่เขาบอกไหนว่าจะไม่ทิ้งกัน

ไม่ชิมกันเป็นภาษาท้องถิ่นนะคะ
ซึ่งคลิปนี้ล่าสุดนะคะมีน้องเขามาร้องเป็นเวอร์ชั่นประสานเสียง
จะไพเราะแล้วก็แตกต่างจากต้นฉบับขนาดไหนติดตามกันเลยค่ะ

บ่ทิ่มกัน ใส่ว่าสิมีกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิ่มกัน
กันเรื่อยไป ใจว่าสิบ่แบ่งใจ ใจว่าสิ
ยังมีลายแบบแคนนอนทับซ้อนกัน
แล้วก็เสียงกลมกลืนกันมากนะคะ
สำหรับน้องนี่

คือน้องโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบางบอนนะคะ
เป็นวงขับร้องประสานเสียงนี่แหละ
ดัดแปลงทำนองเพลงใสว่าสิบ่อถิ่มกันของก้องล่ายอดจำปานะคะ หรือว่าคุณก้องห้วยไร่เนี่ย
แน่นอนแตกต่างจากต้นฉบับ แต่ว่ายังคงความไพเราะ แล้วก็โกยยอดไลค์ไปได้อย่างท่วมท้นเลยนะ

แล้วก็ยอดแชร์อีกกว่า หนึ่งหมื่น ครั้งนะคะ ก็นับเป็นความสามารถที่น่าชื่นชม
แล้วก็สร้างสรรค์มาก ๆ ของน้อง ๆ นี่นั่งกันเฉยๆนะเนี่ยขนาดไม่ได้บอกว่ายืนแล้วให้กระบังลมนี่

นี่แหละน้องนักเรียนเป็นตัวอย่างที่ดีเลย
คุณเอากิจกรรมเรียนวิชาเรียนต่างมาทำคลิป

อันนี้ดีกว่าพวกคลิปนัดตบกันหลังโรงเรียนอีก
หรือว่าพวกคลิปทะเลาะกันหรือแกล้งกันอะไรประมาณนี้
เอาแบบนี้ดีกว่าสร้างสรรค์ อืม ใช่ อันนี้น้องน่ารักเดี๋ยว